คุณผู้ชมคะมีเรื่องราวที่ได้รับเสียงชื่นชมเยอะมากในโลกโซเชียลนะคะ
มีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งค่ะที่ใช้ชื่อเฟซบุ๊คว่าผู้บัญชาการจอมมารฝึกหัด
ได้มีการโพสต์คลิปคลิปนี้นะคะมีบุรุษปรายศนีย์ค่ะ
ไปส่งของนะคะที่บ้านหลังหนึ่งคลิปนี้เลยค่ะ
และบุรุษปรายศนีย์ท่านนี้เห็นว่าฝนกำลังจะตก
เจ้าของบ้านเนี่ยตากผ้าเอาไว้นอกหลังคาบ้านอืม
ถ้าฝนตกเปียกแน่แน่ พี่บุรุษปรายศนีย์ท่านนี้ก็เลยดันราวตากผ้าค่ะ ใช่ครับ
ให้ไปอยู่ใต้หลังคาถ้าฝนตกก็จะได้ไม่เปียกนะคะ
นี่ค่ะ ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายนี้นะคะโพสต์คลิปนี้แล้วก็มีข้อความบอกว่า
ขอบคุณพี่ปรายศนีย์สารพีครับพี่มีน้ำใจมากมาก
ส่งของให้เราเห็นฝนจะตกยังช่วยขยับราวผ้าหลบฝนให้
ขอบคุณมากมากครับพี่บุรุษปรายศนีย์นี่ค่ะ
ทีมข่าวของเราไปคุยกับเจ้าของบ้านและเจ้าของคลิปนะคะ
นายสุพลภูริถิติพัฒน์อายุสี่สิบปีค่ะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าก่อนจะไปทำงาน
ซักผ้าตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเอาผ้ามาตากไว้หน้าบ้าน

เวลาสักบ่ายโมงรู้สึกว่าเหมือนฝนจะตก
เปิดกล้องวงจรปิดที่ติดอยู่หน้าบ้านดูนะคะ

เห็นพี่ปรายศนีย์มาส่งของเก็บเสื้อผ้าเข้าบ้านให้
โอ้โหเจ้าของบ้านบอกเลยว่าประทับใจมากจริง
คือพี่บุรุษปรายศนีย์จะปล่อยผ่านก็ได้นะคะ

แต่นี่อุตส่าห์เก็บให้ด้วยความหวังดีอะค่ะ
พอดีเราเปิดเจอเห็นอ้าวราวผ้าเราเขาเหมือนฝนมันทำท่าจะตกอะครับ

ก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็รู้สึกประทับใจครับ
ก็ปกติแล้วก็คือเขาจะปล่อยเลยไปก็ได้นะครับ
แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องเล็กน้อยที่เขายังใส่ใจกับเรา
ก็เลยรู้สึกประทับใจกับบุรุษปริศนีย์น้องคนนี้ครับ
ครับอยากจะฝากขอบคุณเขายังไงบ้าง ก็
ก็ฝากขอบคุณบุรุษปรายศนีย์ท่านนี้นะครับ
ว่าขอบคุณมากครับที่ไม่ทำให้ผมต้องซักผ้าใหม่อีกรอบ
ก็น่ารักดีครับประทับใจมากครับ

นี่นะคะความมีน้ำใจนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ไปที่ทำการปรายศนีย์สาขาสารพี
ในอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ไปพบกับหนุ่มบุรุษปรายศนีย์ตามคลิปภาพเมื่อสักครู่นะคะ

ชื่อว่านายจิรายุปันกองแก้วอายุยี่สิบห้าปีค่ะ
บุรุษปรายศนีย์ใจดีท่านนี้นะคะ
คุณจิรายุบอกว่าก็ทำงานปรายศนีย์มาประมาณสองปีค่ะ
เมื่อวานไปส่งพัสดุตามปกติ
พอไปถึงบ้านคุณสุพลตามคลิปอะนะคะ

แต่อ้าวหน้าบ้านตากเสื้อผ้าเอาไว้

ย้ายราวตากผ้าเข้าบ้านให้ซะเลยก็ไม่คิดรังเกียจนะคะ

นี่นะคะหัวหน้าค่ะหัวหน้าปรายศนีย์สาขาสารพีค่ะ
นายโมคศักดิ์พรมดวงดีก็บอกว่าชื่นชมการทำงานของนายจิรายุนะคะ
คือมุมหนึ่งเขาก็มองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย
แต่เรื่องเล็กน้อยแบบนี้แหละ
คือสิ่งที่สร้างความประทับใจให้กับลูกค้าให้กับประชาชนทุกคนนะคะ
หัวหน้าก็เลยบอกว่านี่คือพื้นฐานของงานบริการ
คือการสร้างความผูกพันทำให้ลูกค้าประทับใจให้มากที่สุดนะคะ
นี่ก็ทำให้ด้วยเจตนาดีใช่ไหมฮะ

ก็ไม่ได้กังวลไม่ต้องกังวลว่าโอ้ใครจะมาหาว่าจะไปขโมยอะไรของหรือเปล่า

ว่าสุดท้ายก็มีกล้องวงจรปิดเขาเห็นว่าโอ้โหเจตนาดีจริง

ก็ไม่ได้แบบจะต้องโอ้โหให้ใครมาเห็นอะไรยังไงคือช่วยด้วยใจไง

นี่เป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับปรายศนีย์ไทยเนี่ย
ต้องต้องได้พนักงานรัฐวิสาหกิจดีเด่น ประจำปีอะไรเงี้ยได้ตั้งแต่ ต้นปีไปเลยนะฮะ ดีเด่นใช่ไหมค่ะ